ถ้าถามว่าคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรกับผลงานของรัฐบาลชุดนี้
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ประเมินก็อาจจะเร็วไปหรือเปล่า
เพราะว่าก็อีกไม่กี่วันเพิ่งจะครบสองเดือนนะครับ
มีทั้งสิ่งที่ทำไปแล้วเรื่องเร่งด่วนห้ามเรื่อง
ดำเนินการไปแล้วเห็นไปแล้วเป็นรูปธรรม
แต่มันมีนโยบายหลักที่หาเสียงเอาไว้
เหมือนกับว่าจะทำหรือไม่ทำ
ประชาชนรอคำตอบอยู่เอ๊ะจะได้หรือไม่ได้
เป็นนโยบายเรือทงทำไมถึงยังไม่ออกมาสักที
สุดท้ายนโยบายไหนไม่ตรงปกบ้าง
แล้วจะออกมาได้หรือไม่ติดตามพร้อมกันครับ
รัฐบาลเสียนิดเศรษฐาทวีสิน
กำลังจะทำงานครบสองเดือนในอีกไม่กี่วันนี้
และเตรียมที่จะแถลงผลงานในรอบ หกสิบ วัน
ว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้วและกำลังจะทำอะไรต่อไป
หากนับวันที่ สิบสาม กันยายนที่เป็นการประชุมครม.เศรษฐานัดแรกเต็มคณะ

รัฐบาลชุดนี้ก็จะทำงานครบเวลาสองเดือนพอดิบพอดี
หากเช็คไทม์ไลน์ หกสิบ วันที่ผ่านมาพวกเขาทำอะไรไปบ้างแล้ว
มีนโยบายไหนเกิดผลเป็นรูปธรรมนโยบายไหนล่องหนนโยบายไหนไม่ตรงปก
มีนโยบายเร่งด่วนห้ามเรื่องที่ทำไปแล้วคือปรับลดราคาพลังงาน
น้ำมันไฟฟ้าก๊าซเป็นเวลาสามเดือน

ลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสองสายคือสีม่วงกับสีแดง
และจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แต่สิ่งที่เป็นความหวังของประชาชนและยังไม่เห็นว่าเป็นรูปธรรมขึ้นมา
คือสองอภิมหาโปรเจกต์ที่สัญญากับประชาชนไว้ตั้งแต่ตอนหาเสียง
คือการแจกเงินดิจิทัลที่ประกาศจะให้ทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
หรือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาท
ที่ผ่านมาแล้วเกือบสองเดือนสองอภิมหาโปรเจกต์ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในอ่าง

งบประมาณของประเทศมีอยู่อย่างจำกัด
หากจะกู้มาโปะรับรองว่าเสียงสวดชะยันโตคงดังระงมเป็นแน่
โดยเฉพาะเรื่องการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่น
ที่เหมือนเป็นความหวังของคนส่วนใหญ่
วันศุกร์นี้จะได้รู้กันว่าสุดท้ายจะถูกตัดต่อพันธุกรรมออกมาแบบไหน
ระหว่างให้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มเงินเดือนมากกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทหรือมีเงินฝาก หนึ่งแสน บาท
หรือกลุ่มเงินเดือนมากกว่า ห้าหมื่น บาท หรือมีเงินฝาก ห้าแสน บาท
แต่ข้อเสนอเช่นนี้ก็ทำให้มีเสียงคัดค้านจากชาวบ้านว่า
แจกเงินทำไมต้องเลือกว่าใครควรได้ใครไม่ควรได้
ทั้งที่สัญญาไว้แล้วว่าให้ทุกคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ผิดสัญญาในหลายเรื่องสร้างความไม่พอใจให้กับผู้คน
จนถึงขั้นกับมีการโพสต์ขู่ฆ่านายกกันเลย
โพสต์ไปสองข้อความครับข้อความแรกข้อ
แรกโพสต์ลอยแต่ข้อความที่สองอะมันมันไม่ได้เจาะจงแค่บอกว่าโอเคไม่ได้เอ่ยชื่อถึง ท่าน ทั้งสองอันไม่ได้ผมไม่แต่ถ้าเกิดเขาจะเอาทุกอย่างมารวม
ว่ามันเป็นภาพ แล้วผมไม่มีขนมให้แล้วผมขอยุติ อย่างเดียวครับ ผม

ระยะเวลาที่ผ่านมาสองเดือน
เจ้าพ่ออสังหามริมทรัพย์คงรู้ซึ้งแล้วว่า
การมาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อบริหารและนำพาประเทศ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับการบริหารองค์กรเอกชน
ถึงขนาดลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังเอ่ยปากทักในคราวที่เจอกันวันก่อนสั้น
แต่ได้ใจความว่าเหนื่อยไหม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน